ยังไงล่ะบรรยากาศมันสุดยอดอะไรขนาดนี้ล่ะน้ำตกป่าเขาลำเนาไพรช่วงนี้ สวัสดีค่ะ
รู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ เมื่อสักครู่นี้เดินเข้าป่ามา
มีนกถามว่าจะไปไหน ไม่ได้บอกว่าไปไหนค่ะ
เที่ยวน้ำตกเลยแหละค่ะจะไปไหนเรามาถึงน้ำตกแล้ว
แต่ช่วงนี้ไปเที่ยวน้ำตกโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือระมัดระวังหน่อยนะคะ
เพราะว่าฝนตกสะสมมาตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วอาจจะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้เนาะ
เอามาดูสัปดาห์นี้กันหน่อยนะคะว่าฝนเป็นยังไงกันบ้าง
ภาคเหนือเช้านี้มีกลุ่มเมฆฝนเกาะตัวขึ้นแล้วนะคะ
และลากยาวจนถึงภาคกลางตอนบนค่ะลักษณะแบบนี้เริ่มมีเมฆฝน
ไม่ได้หมายความว่าจะมีฝนลงมานะคะเดี๋ยวดูองค์ประกอบต่าง
ว่าฝนจะเกิดขึ้นได้ไหมลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมฝนประจำฤดูค่ะ
ยังคงพัดพาเอาความชื้นเข้าไปในพื้นที่ประเทศไทยยังเกิดฝนได้ต่อเนื่องนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของประเทศแบบนี้ทั้งหมดเลยตั้งแต่ภาคเหนือลากยาวจนถึงภาคใต้
เมื่อสักครู่นี้เห็นไปแล้วนะคะว่าภาคเหนือรวมถึงภาคกลางตอนบนมีเมฆฝนเกิดขึ้นแล้ว
ฝนตกไหมเช้านี้ ตกอยู่เหมือนกันแต่เป็นลักษณะตกปรอยๆนะคะ
แต่ถ้าพื้นที่ที่ฝนตกจริงๆคือพื้นที่ด้านรับลมภาคใต้ค่ะภาคใต้ฝนเริ่มตกตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยง
ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองมาแล้ว นอกจากภาคใต้แล้วภาคตะวันออก
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งพื้นที่รับลมก็เกิดฝนเช่นเดียวกันค่ะ แม้ฝนน่ะจะลากยาวไปจนถึงสี่โมงห้าโมงเลยนะ
พื้นที่ที่มีฝนน้อยวันนี้ก็จะเป็นภาคกลางตอนล่างแล้วก็ภาคอีสานเฮ้ยฝนเยอะแล้วคลื่นก็สูงด้วยนะคะ
ภาคใต้ใครไปเที่ยวทะเลช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่บอกแล้วให้ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ
เพราะว่าทะเลช่วงนี้จุดไหนที่มีคลื่นอาจจะจุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเลยค่ะ
เรื่องของอุณหภูมิจุดที่เขามีฝนอุณหภูมิก็ไม่ได้ร้อนมากมายอะไรเท่าไหร่นะคะแต่
พื้นที่ภาคกลางตอนล่างกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจุดนั้นไม่มีฝนเป็นยังไงล่ะ
สามสิบห้าองศาเซลเซียส อุ๊ยพายุขนุนมาแล้วค่ะ
ไม่ได้มาเข้าใกล้ประเทศไทยนะคะตอนนี้เขาเป็นพายุโซนร้อนกำลังแรง
จะเข้าไปเฉียดทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นนะ

และจะขึ้นฝั่งที่เกาหลีใต้ช่วงวันพุธ
ใครที่เดินทางจะไปเที่ยวมีทริปวันแม่เนี่ย
ก็เช็คกับสายการบินด้วยนะ
เขามีการเลื่อนหรือว่ามีการประกาศเตือนอะไรหรือเปล่านะคะ